คราวนี้ปล่อยความสนุกให้หายคอแห้งกันเลย
กับเพลงฮิตเพลงใหม่ที่หลายคนพยายาม cover เต้นกันอยู่ใน TikTok นะคะกับเพลงอะขอมันแห้งไปดูกันเลยค่ะ เอาแต่นอนร้องไห้ ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวัน
แต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กินน้ำ
ตาแต่มันไม่ดับก็หายคอมันเลยแห้ง
ดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีก นี่จ้ากับพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่ค่ะอะขอมันแน่
ช่วงนี้ได้ข่าวว่าคอแห้งด้วยช่วงนี้ หิวน้ำช่วงนี้ต้องทาน
บ่อย ก็คือร้องไห้ทุกวันจนคอแห้งนั่นเองนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
ล่อยเพลงมาคอหายแห้งแน่นอนปล่อยมาแป๊บเดียวยอดเนี่ยปลาไปเกือบสิบล้านแล้วนะคะคุณผู้ชม
นี่ถ้าสถานการณ์ปกติเชื่อว่าเพลงนี้หลายคนเต้นโยกสะบัดหายคอแห้งแน่เลย
อาจจะคอเคล็ดแทนนะคุณผู้ชมคือเพลงเขาสนุกจริงนะคะ
ช่วงโควิดแบบนี้ไม่รู้จะทำไงก็ต้องปล่อยเพลงผ่านทางโซเชียลค่ะ
แล้วบอกเลยว่าคนบันเทิงเนี่ยแห่ cover คอมันแห้งคอแห้ง challenge นี่นะคะ
ลีลาเด็ดดวงทั้งนั้นเลยค่ะทั้งแสบสันทั้งสีชุดทั้งท่าเต้น
ยกให้คู่นี้เลยค่ะแพทย์นับประพาบูมสุภาพรค่ะ
คู่ซีเพื่อนรักไปดูลีลาคอแห้งคู่นี้นะคะ
ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจได้
แต่คือน้ำตาแต่มันไม่ดับก็หายคอ
เออ นะฮะ
และยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวรวบตึงให้เลยนะคะ

แต่ว่าก็ถือว่าสร้างสีสันนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะใครหลายคนอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็พูดตรงหลายคน
เครียด มีแบบนี้บ้างนะคะ เราก็จะได้แบบไม่คอแห้ง เครียดมากก็ลุก
ขึ้นมาเต้นซะ ถูกต้องนะคะเต้นไปแล้ว